สถานที่ราชการเนี่ยเขามีกฎระเบียบมีกฎหมายห้ามอยู่แล้ว
มาดื่มเหล้าดื่มสุราของมืนเมาเนี่ยไม่ได้แน่นะครับ
แต่ตอนนี้มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่มีคนถ่ายไว้ได้

บอกว่าเป็นสถานที่ราชการนะครับสำนักงานแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
มีคนกินเหล้าอยู่ในสถานที่ราชการ

นี่ครับ ดูจากโต๊ะเก้าอี้ แฟ้มเอกสาร ค่ะ
ตู้เก็บเอกสารแสงไฟที่ส่องเข้ามาแสงแดด

กำลังดื่มเหล้าชงเหล้าขวดเหล้า

เก้าอี้ก็มีเลขพัสดุเหมือนกับเป็นรหัส
ครุพันธ์ในการกำกับเอาไว้ด้วยคาดว่าเป็นสถานที่ราชการ
และเป็นช่วงเวลาราชการแน่นอนในสังคมออนไลน์ที่เห็นคลิป
เขาบอกว่าดูจาก ภาพบรรยากาศต่างข้าวของเครื่องใช้ต่าง
เหมือนกับสำนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะ
ส่วนผู้ชายที่ใส่แว่นตานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานมีคนชงเหล้าไปให้เนี่ย
เหมือนเป็นประหลัดเทศบาลคนนึงอะ
เขาทำหน้าที่รักษาการนายกเทศบาลในพื้นที่อยู่

ก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อนะครับเอาเป็นว่าที่สิงห์บุรีแน่นอนนะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
ไปที่สำนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งในอำเภอพรมบุรี
เพื่อไปสอบถามประหลัดเทศบาล
ว่าจะใช่คนในคลิปหรือไม่อย่างไรหรือมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครชี้แจงนะฮะ อ่า ค่ะ
แต่ทางด้านผู้ราชการจังหวัดสิงห์บุรีครับ
นายชำนาญวิทย์เตรัฐบอกว่าเห็นคลิปแล้วนะ
แต่เรื่องการชี้แจงจากทางในอำเภอพรมบุรีเจ้าของพื้นที่เนี่ย
ยังไม่ได้ส่งหนังสืออะไรชี้แจงมา
แต่ได้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับ
ถ้าพบว่ามีความผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งจากดูจากทะเบียนตอนนี้ปลัดเทศบาลที่รักษาการในสิงห์บุรีเนี่ยมันมีอยู่สองสามแห่ง นะฮะ ว่ามีที่พรมนะกับที่บางน้ำเชี่ยว
นั้นเพื่อให้ความเป็นธรรมว่าพื้นที่เกิดเหตุนั้นเป็นที่ใดนะฮะก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบมาให้ชัดเจนก่อน
เพื่อไม่ให้เกิดการเขาเรียกว่ากล่าวหากันโดยไม่มีการตรวจสอบ
อ่าก็ต้องไปรอผลการตรวจสอบนะครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในสถานที่ราชการเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะครับ
อ่า มาตรา สามสิบเอ็ด พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ห้ามมีให้ผู้ใดบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอลในสถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ ค่ะ
ในคลิปนี้หลายคนด้วย อ่า